ในห้างโรบินสันที่ลบบุรีนะครับผ่านไปสิบสามวันที่สุดแล้ว
ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
แห่งชาติยืนยันว่าไม่ใช่การจับแพะอย่างแน่นอน

นี่คือภาพนายประสิทธิชัยเขาแก้ว

ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษชุดฮานุมาน
กองบังคับการปราบปรามพร้อมอาวุธครบมือ
คุมตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรี
หลังจับกลุ่มตัวได้ในพื้นที่อำเภอท่าวุ้ง
ระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวลงมาจากรถตู้
นายประสิทธิชัยพยายามก้มหน้าเดินมาตลอด
ท่ามกลางเสียงโหร้องของประชาชน
เฝ้ารอดูหน้าผู้ต้องหาคนนี้
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้รีบคุมตัวนายประสิทธิชัย
เข้าไปภายในอาคารทันทีเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม

เดินทางมาสอบปากคำเบื้องต้นด้วยตัวเอง
พร้อมกับตำรวจชุดคลี่คลายคดี
หลังจากนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

นายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือก๊อฟอายุสามสิบเก้าปี
ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี

จากนั้นตำรวจกองบังคับการปราบปราม

ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี

ไปแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพรุ่งนี้
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที

ผู้ต้องหาสำนึกผิดกับการกระทำ
ส่วนสาเหตุจูงใจที่ก่อเหตุ

ระหว่างจับกลุ่มไม่มีการต่อสู้ขัดขืน

ก็เป็นเป้าหมายที่ตำรวจติดตามตัวตั้งแต่แรก

เพราะมีหลักฐานหลายอย่างมัดตัว
เมื่อวานนะครับศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับ
นายประสิทธิชัยเขาแก้วนะครับ
ซึ่งเป็นผอโรงเรียนจังหวัดสิงห์บุรี

หลังจากนั้นเราก็มีการซักถาม

ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
เพราะกระบวนการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ

ถ้าจับแพ้เนี่ยนะพวกผมไม่รู้จะยืนอยู่ที่ไหนนะครับ

มูลเหตุจูงใจผมก็ถามเขาเหมือนกัน
มีรายงานจากคนที่รู้จักเขา
เขาเคยพูดไปเลยว่าอยากโดนวิสา
อยากให้โดนจับนาทีที่จับกุมเขา
พูดอย่างนั้นไหมคะ ก็ขอสง

หลังจากนั้นตำรวจได้สอบสวนนายประสิทธิชัย

เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
ได้นำไปทิ้งไว้ที่ป่าย่าข้างทาง
ใกล้กับซอยโยธาธิการรบบุรี
จึงได้นำตัวไปชี้จุดดังกล่าว
ก่อนจะพบเจอเสื้อผ้าของกลางอยู่จริง

จากนั้นได้นำตัวไปชี้จุดทิ้งทอง
ที่บริเวณแม่น้ำใต้สะพานบางรจันทร์

แต่ภายหลังภรรยาของผู้ต้องหาก็ยอมรับว่า

ก่อนตำรวจตามไปค้นจนพบ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน